ราวนี้ค่ะเป็นพิธีกรรมเกี่ยวกับประเพณีของชาวอีสาน
นั่นก็คือการแห่นาคโหดที่ชัยภูมิ

แห่ก็โหดไอ้หนูเต้นโหดเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่ธรรมดาเด้อ

ดู เออจิโกตัวน้อย ว่างั้น
ว่ากันไปนะสำหรับงานบวชนาคก็ต้องมีการแห่นาค
แต่ต้องเขย่าแบบโหดอย่างนี้ค่ะ
แต่ก็ทำให้ชาวบ้านเนี่ยสนุกสนานคึกคื้นกันไป
ที่นี่นะคะคือหมู่บ้านหนองแวงหมู่ยี่สิบตำบลบ้านเพชรอำเภอบำเด็ดนรงจังหวัดชายภูมิ
ประเพณีแห่นาคโหดเนี่ยเป็นประเพณีแบบโบราณที่ชาวบ้านหนองแวงเขาจัดกันมานับร้อยปี
โอ้โหโหดมากนะ
ต้องแบบสุดแรงอะนะคะจัดอย่างนี้เป็นประจำในช่วงเดือนสี่ของทุกปีนะคะการแห่นาคก็คือจะ
ให้นาคไปนั่งบนเสลี่ยงนะคะแล้วชาวบ้านก็หามหามหามไม่ใช่หามอย่างเดียวต้องเขย่าด้วยค่ะ ครับ
จนกระทั่งไปถึงที่วัดค่ะ
ไฮไลท์ก็อยู่ตอนที่การแห่นี่แหละ

เขย่าไปโยกไปให้นาคเนี่ยนั่งอยู่อย่างสงบให้ได้ ห้ามร่วงห้ามหล่นนาคเองก็ต้องตั้งสติให้ดีเกาะให้มั่น อย่าให้หล่นลงมา เนี่ยมีคนตะโกนถาม
ตอนเขย่าเขย่านาคยังดีอยู่ไหมยังดีอยู่ไหม นาคก็ตอบว่า ดีอยู่ ดีดี ดีนะที่ยังไม่ล่วงนะ ต้องฝึกความอดทนถูกนะการจะบวชไปเป็นพระนะจะต้องมีการพิสูจน์ถึงกำลังกายกำลังใจกันหน่อย
ซึ่งงานนี้ค่ะก็มีนาคที่อุปสมบทสามรูปนะคะแต่ว่าก็จัดอย่างยิ่งใหญ่ให้สมกับการตั้งใจ
นางรำสวยสมวัย
แต่งกายกันเป็นชุดพื้นบ้านสวยงามกันด้วยนะคะรำกันอย่างพร้อมเพลียงสมัครสมานสามัคคี
ส่วนนางรำคณะนี้ก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กัน

สนุกสนานมาเป็นรถแห่ส่วนตัว
ว่ากันไปนะคะเรียกว่าเป็นงานบุญที่ได้กุศลนะคะ
ทั้งคนที่ร่วมงานและคนจัดงานด้วย

พอพานาคเข้าไปในโบสถ์

หน้าค่ะไม่ใช่น้ำอัดลม
ขย่ามาเลยเนี่ยเนี่ยนรกคุณอยู่ในใจจริง